หมอปลาล่าผีนะฮะรอบนี้หมอปลาช่วยสาวกัมพูชา
เพราะว่าสาวกัมพูชาโดนผีไทยเข้า
และตอนคุยกันบางครั้งบางคราวก็พูดภาษากัมพูชา

ทั้งที่สาวคนนี้พูดภาษาไทยไม่ได้นะฮะ

จะใส่จับจับไม่ได้

ให้ดูกันแล้วกันว่านี่คืออาการผีเข้าฮะ

จากนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่มาทำงานที่ประเทศไทยนะ

ทราบกิติศัพท์ดีว่าในประเทศนี้ใครเบอร์หนึ่ง

นี่คือน้องสุน้องสุคือคนที่เราเบอร์หน้านะครับ
น้องสุอายุสิบแปดเท่านั้นเองเป็นชาวกัมพูชา
และทุกคืนวันพระใหญ่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอด
ตลอดตลอดตลอดบางครั้งบางคราวกรีดร้องเสียงดังลั่นหมู่บ้าน

วันพระวันโกนเจอหนักเป็นพิเศษครับ
ญาติบอกว่าน้องสุเนี่ยเขาเห็นผี

ตั้งแต่อยู่ทูตกัมพูชา

ในหมู่บ้านที่เห็นเรื่องแบบนี้ประหลาดแบบนี้
จนกระทั่งหมอดูในหมู่บ้านที่กัมพูชา

เป็นหมอดูอย่างเดียวเป็นร่างทรงอย่างเดียวเลย
แต่ครอบครัวน้องสุเนี่ยบอกว่าไม่เอา

สุดท้ายแล้วความพิเศษของน้องสุเนี่ยยังมีอยู่

ก็เจอเรื่องราวประหลาดแบบนี้ต่อเนื่องฮะ
สุดท้ายก็ต้องถึงมือหมอปลาไม้ย่างหมอปลา
หมอปลามาแล้วฮะมาที่บ้านน้องสุที่อำเภอบ้านบึง

สัมผัสแรกเอามือหมอปลาจับที่มือน้องสุ จับที่มือน้องสุเป็นไง เย็น นี่คือสัมผัสแรก ผีอะผียังไม่เจอ สัมผัสแรก
รู้สึกถึงความเย็นเยือกในมือของน้องสุเฉยๆแต่สัมผัสผีวิญญาณยังไม่เจอ

มองไปข้างบนมันมียันประหลาด

เอายันเนี่ยลงมา เออฉีกยังไม่ฉีกนะดึงลงมา อ๋อนี่นะ

หมอปลาบอกว่ามีความประหลาดฉีกทิ้ง
หลังจากหมอปลาฉีกทิ้งวินาทีแรก
มาแล้ว จะอ้วกอาการหมอปลาเนี่ย ออกเลย จะอ้วกเหรอ
รู้สึกสัมผัสได้ทันทีว่าวิญญาณมันร้อนแรงเหลือเกิน
จากนั้นหมอปลาบอกเอางี้มาเข้าน้องสุท้าผี
ให้ผีมาเข้าน้องสุน้องสุก็ไม่มีอาการประหลาดฮะ
แต่เจ้าผีตัวนั้นหมอปลาบอกไอ้กระจอก ไอ้ผีกระจอก
คือท้าทายแล้วมันก็ไม่ยอมมาเข้าน้องศูนย์
แต่มันก็ไม่ยอมไปไหนเหมือนกันแล้วยังไงต่อ
หมอปลาด่าไปเรียบร้อยแล้วก็เอาของขัง
เอาเครื่องลางของขังฝากให้ครอบครัวน้องสุ
ฝากให้น้องสุพกติดตัวและดื่มน้ำมนต์
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ปลูกเสกเรียบร้อยแล้ว
ขอให้เป็นแบบนี้คิดว่าไอ้เจ้าผีกระจอก
มันจะไม่มาคุกคามน้องสุอีกต่อไป
ฟังอีกทีหมอปลา สัมผัสไม่ได้ สัมผัสแค่ว่าเจอสสารพลังงานเท่านั้นที่ทำให้ตัวของเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่มีครับ ไม่มีครับ มั่นใจครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่ในร่างแล้ว เศษเสี้ยวไม่มีแล้วออกไป มั่นใจว่าไม่กลับมา เพราะเพราะ เพราะขนาด ว่ามัน แล้วที่ ทางทางครอบครัวเขาต้องทำยังไงเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรแค่ คิดดีปฏิบัติดีนี่คือสิ่งที่เราต้องทำทุกเคสทำแค่นี้ ไม่ต้อง ก็บอกแล้วว่า อย่าไปไหว้ผีมาเลย ไปไหว้ยาม อืมแล้วความเชื่อที่แบบไหว้ผีเซ่นไหว้อะไร
ข้างบ้านเธออย่างน้อยเราเอาของซื้อให้ยามข้างบ้าน

และน้ำมนต์ที่มีการปลูกเสกวัดวารามแล้วเนี่ย

ผีสัมภเวษีทั้งหลายจะไม่มาคุกคามบ้านนี้อีกเป็นอัน